คุณผู้ชมฮะเรามาต่อกันที่เหตุนี้กันหน่อย
ที่นนทบุรีฮะลุงวัยหกสิบหกปีเนี่ย
ถูกแทงบาดเจ็บหน้าห้างดัง
คาดว่ามือแทงก็มากับเด็กเล็กด้วย
แล้วก็ไม่พอใจหลังจากที่ลุงนั่งสูบบุหรี่อยู่ใกล้
ก่อเหตุเสร็จแล้วมือแทงก็หนีไป
นะครับ

โอ้โหคุณลุงนี่หน้าซีดเลยนะฮะ

นี่เป็นภาพจากกล้องประจำตัวสายตรวจสพเมืองนนทบุรีนะฮะ
เข้าช่วยเหลือผู้ได้รับบาดเจ็บนะครับ
คือมีอาการสาหัสจะหมดสติอยู่แล้วฮะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานี้เองนะครับ
ตำรวจสพเมืองนนทบุรีรับแจ้งว่ามีเหตุคนถูกแทงได้รับบาดเจ็บ
หน้าห้างตรงข้ามตลาดสดเทศบาลนนทบุรี
ตรงถนนพิบูลสงครามที่อำเภอเมืองนะฮะ
หลังรับแจ้งเหตุก็รีบไปจุดเกิดเหตุทันที
ผู้ชายคนดังกล่าวถูกแทงนอนหงายหายใจรวยรินอยู่

เพราะว่ามีบาดแผลถูกแทงด้วยอาวุธมีด
เข้าที่ท้องสองแผลข้างลำตัวอีกหนึ่งแผล
แล้วก็หลังอีกสองแผลรวมห้าแผลเลยนะฮะอาการสาหัสครับ
กู้ภัยช่วยประถมพยาบาลก่อนรีบนำส่งโรงพยาบาลทันที
ทราบชื่อของคนเจ็บก็คือนายกัมพลกริจโสพีอายุ หกสิบหก ปีนะครับ
ทีนี้ก็มีการสอบถามผู้เห็นเหตุการณ์
เล่าให้ฟังบอกว่าลุงคนดังกล่าวเนี่ยนะฮะ
จริงนั่งอยู่ด้วยกันตรงหน้าร้านนั่งอยู่กับใครใกล้
ใกล้คนก่อเหตุที่คนก่อเหตุมากับเด็กเล็กอายุ ห้าถึงหก ขวบนะครับ
ตอนนั้นคุณลุงสูบบุหรี่

ผู้ก่อเหตุหยิบโทรศัพท์ออกมาถ่ายรูปลุงเอาไว้

ตอนแรกนะคนที่เห็นเหตุการณ์น้องคนนี้บอกว่า
คิดว่าทั้งคุณลุงทั้งผู้บาดเจ็บแล้วก็เด็กเนี่ย
เป็นญาติกันเพราะเห็นนั่งใกล้กัน

จากนั้นผู้ก่อเหตุก็อุ้มเด็กย้ายไปนั่งหลังเสาหน้าร้านพิซซ่า
และผู้ก่อเหตุหยิบมีดจากกระเป๋าขึ้นมา
จ้วงแทงคุณลุงที่หน้าท้องหนึ่งครั้ง
พอลุงวิ่งหนีก็โดนแทงอีก สามสี่ ครั้งนะครับ
แล้วลุงก็พยายามร้องให้คนช่วย
ตรงนี้มีวงจรปิดบันทึกเอาไว้ได้
แต่ตอนที่เขาถ่ายรูปคุณลุงตรงจุดที่นั่งอยู่ด้วยกันเนี่ย

ก็ไม่ได้ว่าอะไรแค่ถามอย่างเดียวนะฮะ
หมายถึงลุงเขาก็ถามผู้ก่อเหตุอย่างเดียว
แค่นั้นเองปรากฏว่าถูกผู้ก่อเหตุไล่แทงนะครับ
คุณลุงเขาเดินมาตอนไหนคุณลุงนั่งสูบบุหรี่อยู่
ก็นั่งกันสักพักนึงเขาก็หยิบโทรศัพท์มาถ่ายรูปลุง

เขาไปนั่งใกล้กันแต่ไม่ใช่ญาติกันอะไรประมาณนี้
สักพักเดียวเขาก็วางเก็บโทรศัพท์

ก็เปิดกระเป๋าแล้วก็มีดสวบเลย
คุณผู้ชมฮะอย่างที่บอกว่า

ก็ทางตำรวจได้ตรวจสอบที่เกิดเหตุ

เพราะว่าผู้ก่อเหตุอุ้มเด็กขึ้นรถจักรยานยนต์รับจ้าง

ก่อนที่จะไปลงรถจักรยานยนต์แล้วขึ้นแท็กซี่หลบหนีต่อนะครับ
สืบสวนอยู่ระหว่างการตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด

เพื่อติดตามตัวมาดำเนินคดีโดยเร็วนะครับ